สิบหกกรกฎาวันแห่งความหวังของมวลมนุษยชาติโดยเฉพาะคนไทยนะคุณผู้ชมใช่
เพราะฉะนั้นจะพาไปดูเรื่องแปลกกันหน่อยนะ
ช่วยดูหน่อยตาไม่ค่อยดีว่านี่นี่คือต้นมะม่วงหรือต้นหงอนไก่
ต้นมะม่วงหรือต้นหงอนไก่ต้นหงอนไก่หรือต้นมะม่วง
พี่ต้นพี่เบิร์ตช่วยโฟกัสหน้าจอแล้วบอกน้องหน่อยค่ะ

คือโฟกัสแค่นี้ยังไม่เห็นเดี๋ยวจะมีภาพกว้าง
ท่านจะเห็นทั้งต้นเลยนะคะว่าสุดท้ายแล้วมันคือต้นอะไรนี่เฉลยแล้ว

แต่เห็นไหมเมื่อสักครู่ออกเหมือนต้นหมอนไก่เลย
พี่ต้นอย่ามองต้นหน้าต้นหน้าเป็นต้นกล้วย

เนี่ยมาออกกลางลำต้นแบบนี้เออมันแปลกนะ
พอแปลกแบบนี้แล้วมันยิ่งแปลกเข้าไปอีก
เพราะมันมาออกช่วงวันสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกวันที่สิบหกอะคุณผู้ชม
นี่ไม่ใช่ต้นหงอนไก่นะคะเป็นช่อของต้นมะม่วง
แต่กิ่งออกมาคล้ายหงอนไก่ชี้ขึ้นฟ้าน่าประหลาดใจแบบนี้ค่ะ
บอกบ้านเลขที่ก่อนเลยละกันนะคะเดี๋ยวจะลืมนะคะ
บ้านเลขที่ สี่สิบสามทับสอง แล้วเลขสองตัวนี้มันไปตรงกับหมอไก่อีกแล้วอะ
หมู่ที่เก้าตำบลบึงสามพันธ์อำเภอบึงสามพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
บ้านนี้เป็นบ้านของคุณพัชลินเรืองนิธิฮิรันอายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
มะม่วงต้นนี้ค่ะเธอเล่าบอกว่าเป็นต้นพันฟ้าลั่นนะครับ
ลูกมาแล้วก็หลายปี คือทุกๆครั้งเนี่ยก็จะมีการตัดแต่งกิ่ง
เพื่อไม่ให้ต้นไม้ต้นมะม่วงมันสูงเพราะเกรงว่าเดี๋ยวกิ่งจะหักโค้นลงมาใส่หลังคาบ้าน
ที่ผ่านมาก็แต่งกิ่งปกติไม่เห็นจะมีอะไรแต่อาทิตย์ที่แล้วมันมีอะไรผิดปกติ
เพราะต้นมะม่วงแตกกิ่งออกมาเป็นช่อคล้ายกับหงอนไก่แล้วแตกออกมาสองช่อปริศนธรรมก็มาค่ะ
แตกออกมาสองช่อที่โคนต้นสร้างความแปลกประหลาดใจยิ่งนักนะคะช่อมะม่วงแตกกิ่งออกมาแบบนี้นะคะ
เจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่พลาดที่จะอะไรคะชุบแป้งเลยค่ะ ไม่ใช่ชุบ แป้งทอดนะคะทาถูทาถูลูบๆคลำๆ แล้วเดี๋ยวตัวเลขเนี่ยมันจะปรากฏออกมาคุณผู้ชมดูเองนะคะโฟกัสหน้าจอค่ะ โอ้ โฮ ครับ
เจ้าของบ้านไปส่องหาเลขเด็ดที่โคนต้นมะม่วงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมส่วนชาวบ้านล่ะมาไหมก็ต้องมาแล้วปรากฏว่าตอนที่รูปเนี่ยเจ้าแมวตัวนี้คือแมวเนี่ยฉายาแมวเก้าชีวิตมันมาปีนนี่ดูสิจากที่มันไม่เคยปีนมันมาปีนต้นมะม่วงต้นนี้กลายเป็นว่าเอ้าไอ้ความเชื่อที่มีอยู่แล้วก็เชื่อเข้าไปอีกค่ะ คิดว่าเหมือนเหมือนคล้ายๆเหมือนพญานาคนะตอนแรกมันจะมีหงอนอย่างนี้ขึ้นมา
บานขึ้นมาเต็มเลยทีนี้ ลูกแพะ มากินหักไป

คิดว่ามาให้โชคไหมที่มันเกิดขึ้นแบบนี้

เสี่ยงโชคเนอะ แต่
ใจใจชอบนะ

อันนี้เป็นสองแฉกเราก็คิดว่าจะเป็นเก้า
สองสี่ อืมนั่นแหละค่ะที่เขาทาถูทาถูเนี่ยไอ้ที่
เขาบอกเลขนั้นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ อืม แล้วแมว

อยากผ่านหน้ากล้องอยากเป็นตัวท็อปอยากเป็นตัวเอกนะคะจบค่ะ